กระถิ่นส่งท้ายแล้วจ้า
พี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะอย่างที่ทราบเรารายงานข่าวมาตลอดนะคะ
หวัดนครสวรรค์ค่ะปิดท้ายทั้งทีทำไง
ล่ะโอ๊ยมันเหนื่อยแล้วเนาะคว้าไมค์มาเลยค่ะ

เป็นยังไงล่ะคะโยกพอหอมปากหอมคอนะคะเรียกว่าทั้งร้องทั้งเต้นม่วนซื่นกันทั่วหน้านะคะ
โดยเมื่อวานนี้คณะของพี่บินนะคะแล้วก็ทีมมูลนิธิร่วมกระตันยูค่ะ
ได้เดินทางไปที่อนุสวรีสมเด็จพระวรรณรัฐเฮงเขมจารี
ตำบลน้ำทรงอำเภอพระยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ซึ่งพี่บินนะคะได้เชิญพระธรรมสุธีเจ้าอาวาสวัดหัวลำโพงนู่นเนี่ยค่ะ
คือท่านดูแลอนุสาวรีแห่งนี้อยู่นะคะมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
แล้วก็ทำพิธีสวดเสริมสิริมงคลค่ะแล้วอยากให้คุณผู้ชมดูช็อตนี้นะคะ
หลังจากทำพิธีเสร็จค่ะเจ้าอาวาสวัดหัวลำโพงทำไงล่ะ
ท่านก็ดึงแผงลอตเตอรี่จากแผงพ่อค้าแถวนั้นแหละค่ะไม่ได้ไปไหนนะคะ
ดึงเอาไปจำหน่ายคนใจบุญเอามาต่อยอดยอดกระถิ่นเนี่ยแหละค่ะ
ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะโอ้โหชาวบ้านแย่งกันเต็มไปหมดเลยค่ะ
พร้อมกันนั้นนะคะทำพิธีเสร็จเจ้าวาดท่านก็ยังแจกผ้ายันท้าเวสุวรรณค่ะ
บอกว่าปลุกเสกมากับมือเลยคือให้กับชาวบ้านเนี่ยนี่ค่ะสีชมพูแบบนี้เลย
เขาบอกว่าปังมากนะแล้วแป๊บเดียวหมดเลยนะคะ
ซึ่งรวมทั้งหมดยอดกระถิ่นนะคะเป็นจำนวนเงินฟังให้ดีค่ะ
นสามหมื่น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบบาท เมื่อสักครู่ไงน้องน้ำตาลจุดห้าศูนย์อะโอ้โ เลขห้ามาเยอะจัง ค่ะ
โดยตลอดทั้งปีนี้นะคะที่พี่บินได้เดินสายทำบุญทั่วประเทศไทยรวมปัจจัยทั้งหมดนะคะ
ที่ถวายให้วัดเนี่ยห้าล้านกว่าบาทค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องฟังให้ดีค่ะ
พี่บินเขาเตรียมจัดกิจกรรมใหญ่ทำดีเพื่อพ่อ
วันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดค่ะจะไปแจกเงินพี่พี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วย
จำนวน หนึ่งพัน คันค่ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนติดตามบันเทิงไทยรัฐล่ะ
เดี๋ยวกระซิบบอกพี่แจ๊กกะลินเสร็จปุ๊บนะคะก็จะบอกทุกคนเนี่ยแหละค่ะ
เหมือนกับที่ก่อนหน้านี้ไปแจกเงินให้กับพี่ที่ขับแท็กซี่
คราวนี้เป็นพี่วินมอไซค์นะอนุโมทนาบุญ
พี่อาชีพทำมาหากินเนาะหาเช้ากินค่ำนะคุณผู้ชมนะเป็นกำลังใจให้ทุก